แต่ว่ากระแสดราม่าเอ่ยการวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเอ่ยยังคงกระหึ่มบนโลกโซเชียลนะคะ
แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล
โพสต์นี้สำหรับคนที่ต้องการคอมเมนต์ด่าเชิญระบายความในใจออกมาให้เต็มที่
โอ้โหเปิดทางให้ชาวเน็ตเต็มเลยค่ะ
ชาวเน็ตไม่รอช้าถล่มเละเลยนะคะตำหนิกันด้วยข้อความแรงบ้างเบาบ้าง
ขณะที่บางคนก็ส่งกำลังใจให้แทนแต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดเห็นจะเป็นอดีตภรรยา
ซึ่งก็ทำให้เหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามากดไลค์กันกระหน่ำเลยนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายของวันนี้หลังจบรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวี
เธอบอกว่าเบ้นเนี่ยไลน์มาหาแล้วแต่ไม่ได้พูดถึงข่าวแล้วก็ได้มีการนัดเจอกัน
ซึ่งเธอก็บอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยยังรักเบ้นเสมอนะ

ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ว่าลูกหายไปครึ่งตัว
เขาเป็นฟิลเขาแซวเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ต้องบอกว่าพี่เบ้นเป็นคนตลก เป็นคนพยายามมองทุกอย่างให้เล็ก ในบางเรื่อง
ก็พยายามติดต่อ โทรไลน์ต่างจนแพทย์ไปจีนกลับมา
ก็เขาก็ติดต่อกลับมาเมื่อวานตอนเย็น
คือนะตอนนี้มันชามากคือเอาแพทย์ก็พูดตรง
ไม่รู้จะพูดอะไรแพทย์รักเขาเสมอค่ะ

โดยล่าสุดค่ะเบ้นก็ได้แชร์ลิงก์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ไม่จำเป็นต้องอธิบายคนที่เข้าใจคุณผิด
แล้วก็ได้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางเบนท์เรสซิ่ง
การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก็หมายถึงว่าไม่ต้องการให้คนนอกคนที่ดิฉันไม่รู้จักเนี่ย
เข้ามามีความมีส่วนร่วมหรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ

คุณผู้ชมดิฉันว่าเรื่องนี้ควรจะให้กำลังใจเขานะ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ถือว่าเขาจบกันด้วยดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดี
ซึ่งแพทย์เองก็ยังยืนยันว่ายังรักพี่เบ้นเสมอด้วย
ยังคุยกันได้ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้อง เรซซิ่งเหมือนเดิม่นะคะใช ค่ะ